เอาคุณผู้ชมเรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไป
อาจจะพาไปดูเรื่องราวที่เฮ้ยตอนนี้ฮือฮามากในโลกโซเชียล
เขาบอกว่าไปเจอกับวัตถุประหลาดลอยฟ้าอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันดาดาดาดีดาดาดาดาดีดาดา
เป็นไงโอ้โหเป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ได้นะครับ
จากโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานเฟซบุ๊คลายหนึ่ง
เขาถ่ายเอาไว้แบบนี้ แล้วเขาก็ เชื่อเหลือเกิน อยู่ไกลนะ
เฮ้ยแบบนี้มันดาดาดาดีดาดาดาดาดาดาดา
เอ้าคุณผู้ชม มันอยู่แถวไหนล่ะ
เขาบอกว่าลอยอยู่บนฟ้าเหนือดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ลักษณะมันมีสีดำแบบนี้คือมองไกล
ไกลมากนะ เห็นเป็นสีดำไง
ลักษณะมันกลมดี แล้วมันก็มีรูปร่างแปลกประหลาด ดูดิคุณดู
มันแบบนี้มันไม่เคยพบไม่เคยเห็น
คืออะไรกันแน่ ไม่แน่ใจเหมือนกันหลายๆคนตั้งข้อสังเกตไว้ว่าอาจจะเป็นโดรนก็ได้ โดรนหรือเปล่า
หรือว่าลูกโป่งหรือว่าโคมลอยเอาเชียงใหม่โคมลอยเยอะนะ
แต่มันสีดำนะ เออแต่มันคนละสีไง

ถ้าใครเคยฟังเพลงนี้ก็ทันก็นึกออกนะ
แต่ถ้าใครนึกไม่ออกลองเสิร์ชดาดาดีดาดาดาวกันดู
เขาบอกว่ามาจากนักศึกษาคนหนึ่งที่ถ่ายเอาไว้
บริเวณด่านฟ้าอาคารสูงแห่งหนึ่ง
ที่บริเวณถนนห้วยแก้วแยกรินคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ถ่ายไว้ช่วงบ่ายโมงของวันที่แปดตุลาคมสดร้อนเลย
บริเวณนั้นนะฮะเป็นเขตควบคุมการบิน
เพราะว่าเป็นแนวขึ้นลงของเครื่องบินจากท่าอากาศยานเชียงใหม่
แปลว่ามันก็จะไม่มีโดรนไม่มีโคมลอยอะไรพวกนี้สิ
ทีนี้ไปถามหัวหน้างานบริการวิชาการทางดาราศาสตร์สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ
เขาก็บอกว่าจากภาพสังเกตเห็นหลายอย่างเลยนะ
แล้วก็ลักษณะมันมีสีดำสนิท
แล้วทีนี้มันไม่ได้มีสีออกไปทางสีฟ้าตามสีของท้องฟ้าด้วย

แล้วก็พบวัตถุที่ลอยอยู่ไกลออกไปบนท้องฟ้าแบบนี้
ก็ลองคิดจินตนาการดูแล้วก็บอกว่าวัตถุดังกล่าวเนี่ยนะลอยอยู่ค่อนข้างต่ำด้วย

มันอยู่ค่อนข้างต่ำเหนือจากพื้นดินเนี่ยไม่ไกลมากนะ
แบบนี้มันบ่งชี้ได้ว่ามันมีอัตราการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างช้า
อดคล้องกับความสูงและอัตราการเคลื่อนที่ของโคมลอย
ที่มีการปล่อยตามประเพณีทั่วไปในจังหวัดเชียงใหม่
เขาก็เลยสันนิษฐานไงถ้าไปถามผู้เชี่ยวชาญนะ
เขาก็จะสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นโคมลอย
เพราะอย่างที่บอกมันลอย ต่ำแล้ว อัตราในการเคลื่อนที่มันช้า มัน ลอยต่ำช้าอืม
ดังนั้นความความที่ว่าอธิบายออกมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ก็เลยมุมมองหลายคนก็ไปในทางทิศทางเดียวกันว่ามันอาจจะเป็นโคมลอยก็ได้
แต่หลายคนเขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้ไง
แต่ว่าดิฉันเคยเห็นคุณชนะเจอจานบินเหมือนกันนะ